วานเรานำเสนอเรื่องของในอ้วนในอ้วนเนี่ยเป็นคนร้ายที่เคยมีประวัติโชคโชนทั้งเรื่องของยาเสพติด
เรื่องลักทรัพย์ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับเด็กเนี่ยนะคะ ทีนี้ล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมในอ้วนเนี่ยเขาไปออกอุบาย ครับ
ชวนพ่อเด็กมาดื่มเหล้าแล้วก็พาลูกสาววัยสิบเอ็ดขวบไปข่มขืนที่ข้างพระประธานเลย
เหตุการณ์นี้เมื่อวานเรานำเสนอข่าวไปตอนนี้นะคนในพื้นที่ชัยภูมิกลัวมากเลยในอ้วนเนี่ย
หรือว่าเด็กเพราะว่าตอนนี้ยังจับกลุ่มตัวในอ้วนไม่ได้
แต่ทีนี้ค่ะความคืบหน้าในเรื่องนี้มีคนแจ้งมาว่าเห็นในอ้วน
แล้วล่าสุดเนี่ยตำรวจเขาก็ออกหมายจับแล้วนะคะ
อันนี้เมื่อวานเรานำเสนอไปเห็นหน้าของในอ้วน
หรือว่านายประธานวังศรอายุห้าสิบปีไปแล้ว
เป็นผู้ต้องหาที่เพิ่งพ้นโทษจากเรือนจำค่ะ
แล้วก็มาก่อเหตุอาณาจารย์เด็กวัยสิบเอ็ดปี
ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเล่าแบบนี้บอกในอ้วนเนี่ย
จริงไม่ใช่คนในหมู่บ้านนะเป็นคนอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง
แล้วเมื่อวันที่สิบหกสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย
อ้วนเขามาดื่มเหล้ากับพ่อเด็กผู้เสียหาย
ทีนี้พอชวนพ่อดื่มเหล้าพ่อเด็กก็เมาแล้วก็หลับไป
แล้วในอ้วนก็เลยออกอุบายค่ะ
ชวนเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดปีไปที่ร้านซ่อมโทรศัพท์มือถือ
บอกว่าเดี๋ยวจะพาไปซ่อมโทรศัพท์แล้วเดี๋ยวจะซื้อเครื่องใหม่ให้
เอาก็เอาเด็กเนี่ยขี่จักรยานซ้อนท้ายไป
ทีนี้ตอนประมาณสิบโมงห้าสิบก็วกกลับไปรับมือถือของเด็กที่ส่งซ่อมไว้
แต่เจ้าของร้านบอกว่ามันยังซ่อมไม่ได้
ทีนี้ก็เลยมีการขี่จักรยานกลับไป
แต่ว่าขากลับคุณผู้ชมในอ้วนเนี่ยขี่จักรยานมุ่งหน้าไปที่เมน
เป็นเมนท้ายหมู่บ้านอยู่ห่างจากร้านมือถือเนี่ย
สักประมาณห้ากิโลเมตร
แล้วในอ้วนเนี่ยมาก่อเหตุค่ะที่เราบอกว่าโอ้โหกระทำชำเราเด็กวัยสิบเอ็ดปีแบบไม่อายอะไรเลย
เพราะว่าก่อเหตุตรงองค์พระประธานกระทำชำราวเด็กหนึ่งครั้ง
แล้วยังบังคับเด็กอีกด้วยนะให้เด็กเนี่ยดื่มเหล้าขาวอีกสามแก้ว
แล้วให้เด็กเสพยาบ้าแต่ตอนนั้นเด็กไม่ยอมค่ะ
หลังจากนั้นก็พาเด็กขี่จักรยานไปที่เถียงนา
เอาห่างจากจุดแรกตรงพระประธานประมาณหกร้อยเมตร
กระทำชำราวอีกรอบหนึ่งแล้วเอามีดจี้ขู่เด็กเลย
คือกว่าพ่อเด็กจะส่างเมา
กว่าพ่อเด็กจะรู้ว่าลูกหายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ตอนสี่โมงเย็นแล้วคิดดูสิคะตั้งแต่ช่วงสายสายเนี่ย
แล้วช่วงเย็นวันเกิดเหตุชาวบ้านเขาก็ระดมค้นหาเด็กวัยสิบเอ็ดปีค่ะ
เพราะว่าชาวบ้านเขาก็กลัวไงว่าน้องจะหายไปไหน
แล้วก็เป็นพื้นที่เชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านของเด็กกับหมู่บ้านของนายอ้วนไปหาหมดเลยนะ
ทีนี้มาเจอในอ้วนอยู่บนเถียงนาของชาวบ้าน
ตอนนั้นในอ้วนกำลังลวนลามเด็ก
พอในอ้วนเห็นชาวบ้านตกใจค่ะเอามีดเนี่ยจี้คอเด็ก
แล้วมีการบอกด้วยนะบอกว่าเดี๋ยวจะฆ่าเด็กให้ตายคือเป็นการขู่แบบนี้
หลบหนีเข้าป่าไปค่ะหลังจากนั้นชาวบ้านเขาเห็นแบบนี้เขาก็กังวลสิ
เขาก็เลยมาแจ้งตำรวจซึ่งระหว่างที่ตำรวจตามไปที่เถียงนาเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมน้องเดินฝ่าความมืดออกมาขี่จักรยานออกมา
สภาพเนื้อตัวคือมอมแมมอิดโรยด้วยความเหนื่อยอ่อน
ส่วนตัวในอ้วนเนี่ยหลบหนีไปแล้วหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะ
น้องวัยสิบเอ็ดปีก็เล่าให้ฟังบอกกับผู้ใหญ่บ้านนะว่าที่หนูรอดมาเนี่ย
ตอนแรกในอ้วนบอกว่าให้หนูไปตามเพื่อนพวกเพื่อนวัยเดียวกันกับหนูมาอีกสามคน
แล้วก็ให้พาเพื่อนนั้นมาที่เถียงนา ซึ่ง หนูเนี่ยก็ทำเหมือนรับปากไป
แล้วอาศัยช่วงนี้เนี่ยแหละขี่จักรยานหนีออกมาเลยฝ่าความมืดมาจนมาเจอพี่ตำรวจ
วินาทีตอนที่น้องวัยสิบเอ็ดขี่จักรยานมาเจอตำรวจนะพอรู้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่
น้องโผล่เข้ากอดแล้วก็ร้องห่มร้องไห้สติน้องยังกระเจิดกระเจิงอยู่เลยน้องยังตกใจอยู่เลยนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยตามไปที่บ้านของนายอ้วน ปรากฏว่าในอ้วนเนี่ยปิดบ้านเงียบเลยคุณผู้ชม
แล้วก็สอบถามพี่สาวของนายอ้วนพี่สาวก็บอกว่าไม่รู้ไม่เห็นแล้วก็ไม่ค่อยถูกกัน
เพราะว่าในอ้วนเนี่ยก่อแต่เรื่องมาให้ตลอดเลย ในอ้วนนี่เขาไม่ธรรมดานะเพราะว่าเขามีประวัติแบบโชคโชนนะคะ
ก่อคดีมาแล้วหลายคดีถูกจำคุกมาแล้ว อย่างที่บอกว่าคดีข่มขืนก็มี คดีลักทรัพย์ก็มีคดียาเสพติดก็มี ครับ
แล้วเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่เขาก็เลยมีการระดมกำลังกันค่ะปิดล้อมพื้นที่ไล่ล่ายังไม่เจอตัวในอ้วน
ที่เราขึ้นภาพให้คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเขาอยากฝากประชาสัมพันธ์ให้คนที่พบเห็นในอ้วนบุคคลในภาพเนี่ยนะคะ
แจ้งเบาะแสไปหน่อย แจ้งไปที่สภ.หนองสังที่จังหวัดชัยภูมิโดยด่วน นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ต้องระแวดระวังแล้วก็อันตรายนะคะ
แล้วล่าสุดเนี่ยผู้สื่อข่าวของเราคุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์เนี่ยอยู่ที่ชัยภูมิลงพื้นที่ไปเกาะติดเรื่องนี้เลย
เมื่อสักครู่นี้ดิฉันก็ติดต่อกับคุณพัชรวรินทร์ถามถึงความคืบหน้า คุณพัชรวรินทร์บอกว่าตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้
ตำรวจเขามีการสนที่กำลังกันออกไล่ล่าในอ้วนพิกัดก็คืออยู่หลังหมู่บ้านของในอ้วน
่งหน้าภูผาแดงนี่แหละค่ะใช้กำลังตำรวจประมาณ๓๐นาย
จากสพเมืองชายภูมิจากสพแก้งเคราะห์แล้วก็สพหนองสัง
คือสามสภมีการสนธิกำลังกัน แล้วก็มีรายงานจากตำรวจสืบสวนด้วยนะคะ
ก็เป็นพื้นที่รอยต่ออยู่ด้านหลังของภูผาแดงดังนั้นเดี๋ยววันนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจคงจะมีการกระจายกำลังกันออกค้นหาไล่ล่าในจุดนี้
แล้วก็คาดว่าน่าจะได้ตัวในอ้วนมาดำเนินคดีเร็วนี้ด้วยนะคะ